ก็ต้องสังเกตดีถ้าคุณเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป
เพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดอ่างทอง
เขาถ่ายรูปมาแล้วปรากฏว่าเขาเชื่อว่าภาพนี้
คือภาพถ่ายติดวิญญาณค่ะ
ไหน เฮ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะ

ส่วนใหญ่ไอ้ภาพที่บอกว่าติดวิญญาณเนี่ย

ชาวอ่างทองเขาฮือฮากันมากตอนนี้
ดูตรงวงกลมสีแดงนะคุณผู้ชมนะ
ชาวบ้านคนที่เห็นภาพนี้เขาบอกว่า
มันคือภาพติดวิญญาณของไอ้ไข่
ไอ้ไข่เป็นกุมารทองจากวัดชื่อดังนะคะ
แล้วก็มีรูปปั้นอยู่ที่วัดสนามชัยด้วย
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้
แต่คนที่มีความเชื่อเขาบอกกันมาแบบนี้
คุณนัทธนลสวัสดีคนที่ถ่ายภาพนี้ได้เนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเดินทางไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยนี่แหละ
หลังจากถ่ายภาพมาแล้วก็เก็บภาพเอาไว้แล้วมาเปิดดูทีหลัง
ปรากฏว่าเฮ้ยตกใจดูไปดูมาสังเกตว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างติดมาในภาพแบบที่เห็น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
เพราะที่วัดแห่งนี้ก็มีคนมาไหว้มาบนบานสารกล่าวมาขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่กันเยอะมาก
ดูแล้วใช่หรือไม่ใช่ตอบไม่ได้แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
อยู่ที่สายตาอยู่ที่ความเชื่อนะแต่เรื่องแบบนี้พิสูจน์ไม่ได้ จริง